ทางคณะกรรมการจัดงานพระราชทานเพลิงหลวงพ่อคูณยืนยันนะครับว่าไม่มีการจัดทำวัตถุมงคลเกี่ยวกับหลวงพ่อคูณใดๆทั้งสิ้นออกมาในช่วงเวลานี้เพื่อให้เช่าหรือว่าจำหน่ายนะครับ
อย่างไรก็ตามต้องยอมรับว่าพระเกจิอาจารย์ชื่อดังที่มีผู้คนเลื่อมใสสัทธามากอย่างหลวงพ่อคูณนั้น
วัตถุมงคลที่เกี่ยวข้องกับหลวงพ่อคูณในรุ่นต่างได้รับความนิยมมากนะครับ
นี่คือเหรียญหลวงพระคูณปี สองพันห้าร้อยสิบสอง เป็นหนึ่งในวัตถุมงคลของหลวงพ่อคูณ

เนื่องจากว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกที่มีการจัดทำขึ้นที่วัดแจ้งนอกจังหวัดนครราชสีมา
และนำออกมาให้ประชาชนได้ทำบุญบูชาเมื่อวันที่ เก้า สิงหาคม ปี สองพัน
ด้วยจำนวนการสร้างเพียงแค่หนึ่งหมื่นเหรียญเท่านั้น
เชื่อกันว่าเหรียญหลวงพระคูณปี สองพัน
มีพุทธคุณโดดเด่นด้านเมตตามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัย
และทำให้หลวงพระคูณเริ่มเป็นที่รู้จักของประชาชน
จากเหตุการณ์ที่จ่าอากาศสังกัดกองบิน๓
จังหวัดนครราชศรีมาถูกพวกไม่หวังดียิง

โดยจ่าอากาศท่านนี้บอกว่าเป็นเพราะมีตะกรุดทองคำและเหรียญหลวงพ่อคูณ
ขณะที่ทหารอเมริกันประจำหน่วยรบ
ซึ่งมาตั้งฐานทัพที่ประเทศไทย

ทำให้ทหารเหล่านี้รู้จักเหรียญหลวงพระคูณ
และมักจะดำติดตัวเวลาออกรบอยู่เสมอ
รุ่นแรกนะครับเขาเชื่อว่ามีวัตถุมงคลที่มีความเหนียว
แล้วก็อยู่ยงคงกระพันนะครับ
เพราะว่ามีคนมีเคยมีประสบการณ์
แล้วหลวงพ่อก็เคยไปช่วยลูกศิษย์ลูกหานะครับ
แล้วก็เลยทำให้มีประสบการณ์ว่า อยู่ยงคงกระพัน
อีกหนึ่งรุ่นต่อมาที่ได้รับความนิยม

จึงทำให้ราคาค่านิยมไม่แรงเหมือนเหรียญรุ่นอื่น
ด้านบนของเหรียญจะเขียนว่าหลวงพระคูณปริสุทธโธ
ส่วนด้านล่างว่าวัดบ้านไร่
อำเภอด่านขุนทศจังหวัดนครราชศรีมา
ขณะที่ด้านหลังบรรจุดวงชะตาของหลวงพ่อคูณ
ล้อมด้วยพระคาถาภาษาขอมเป็นพระคาถามหาอุด

จึงเชื่อว่าสามารถป้องกันภัยจากปืนได้
ขณะที่เหรียญหลวงพระคูณรุ่นสร้างบารมีปี สองพันห้า
ถือเป็นเหรียญที่เซียนพระหลายคนต้องการมีเพื่อการเช่าบูชา
ราคาเริ่มต้นอยู่ที่หลักแสน และแพงที่สุดแตะไปถึงหลักสิบล้านบาท
สาเหตุที่รุ่นสร้างบารมีปี สองพันห้า
มีราคาสูงกว่าเหรียญหลวงพระคูณรุ่นแรกปี สองพัน
ทั้งที่สร้างออกมาภายหลังนั้น มีเหตุผลมาจาก
เหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมีปี สองพัน
ถูกจัดทำขึ้นที่วัดบ้านไร่เป็นครั้งแรก
ประกอบกับมีรูปแบบสวยงามแกะพิมพ์ได้เหมือนองค์จริงของหลวงพ่อคูณ
และประนีตมากกว่ารุ่นแรก จึงถือว่าเป็นรุ่นที่นิยมสุดรุ่นหนึ่ง
เนื่องจากเป็นรุ่นเก่าแก่และจำนวนการสร้างไม่มากนัก
ก็มีความเชื่อว่ารุ่นนี้เป็นพระวัตถุมงคลที่ ทำแล้ว ใช้แล้ว
จะมีพุทธคุณในด้าน เจริญรุ่งเรือง
ในด้าน การงานหน้าที่แล้วก็ กิจการต่างๆ
อย่างไรก็ตามเซียนพระก็ได้ให้แง่คิดว่า
เหรียญหลวงพ่อคูณถือเป็นวัตถุมงคล
ที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของบรรดาลูกศิษย์ลูกหา
แต่ไม่ว่าจะเป็นเหรียญจากหลวงพ่อดังวัดไหน
ราคาสูงเท่าไหร่ก็คงไม่มีความหมาย
หากคนที่ได้ครอบครองบูชานั้น
ไม่รู้จักการประกอบสัมมาอาชีพ

และปราศจากการตั้งตนอยู่ในศิลธรรมอันดี
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน